สวัสดี

เยอะ กลับมาเจอกันอะแองจี้

โอ๊ยบ้าทำไมมีคุกกี้อยู่ในกระเป๋า
มีใครเอาคุกกี้มาใส่กระเป๋าฉันก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร

มีใครแอบมีใครแอบมาหยอด

ก็ติดตามเขาอะ อ๋อ ติดตามแองจี้ นี่นี่นี่ ดูความ อ๋อติดตามแอง จี้

พักผ่อนเยอะดื่มน้ำแล้ว
นี่ ทุกวันนี้ดาราแพ้โบท็อกกันเยอะแล้วนะ ยิ้มยิ้มได้แคบมาก

เหมือนเมื่อก่อนโบท็อกเราฉีดเนี่ยมันก็จะอยู่ได้สักหกเดือน
ใช่ไหมทุกวันนี้เขาบอกว่าคุณฉีดโบท็อก

ดีนะ อย่าบอกนะเพิ่งไปเติม ฉันไม่ค่อยได้ฉีดนานฉีดที
ไม่นี่คือในรอบ๕๖ปีเลย
มันห้อยจะถึงคางแล้ว
พวกนางองค์นางเอกปรากฏว่าตอนนี้มันไม่ใช่แพ้โบท็อกคือดื้อโบท็อกมันดื้อ
ไม่ขึ้นต่อไปต้องมีอย่างใหม่
ไม่รู้มันก็ต้องแบบเมื่อก่อนคือเราฉีดกันสักหกเดือนครั้งหนึ่ง
ทุกวันนี้มันเล่นเป็นอาทิตย์ไหมวะ
แต่ดีนะพี่ผัดไม่ได้เริ่มฉีดที่หน้าพี่ฉีดปลายนิ้วก่อน

คนแรกของวงการเลย แล้วให้มันซ่านเขานะ แปะแปะแปะแก้ตัวไง อ๋อฉีดไปนิ้วแล้วไปแปะแปะ ไม่เชื่อ มดดำ

ไม่มีลูกค้านางข้ามไปจิ้มตลอด

จัดอาหารงานศพยังทำอยู่ไหม

ฉันจะทำเกี้ยวซ่าขายนะ

ต่าง ที่กรุงเทพ พาไปเที่ยวที่ไหนนะ นี่เธอทำทัวร์จริงๆใช่ไหม

พาเที่ยว ก่อนจะอ่านข่าวนางว่าไปเที่ยวไหนนะ
กรุงเทพ เที่ยวทัวร์ธรรมะ พี่พี่น้องต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวกรุงเทพ

จริงก็ไม่เชิงธรรมะคือให้ถ่ายรูปสวยให้แต่งตัว
คุณเข้าใจธรรมชาติแล้วใช่ไหม ก่อนที่คุณจะไป เข้าใจ

นี่ไงมดดำเขามีเรื่องนักท่องเที่ยวด้วยเธอฟังไว้

คือเรื่องของเรื่องจากที่กรณีของนักท่องเที่ยวนะครับ
ประสบอุบัติเหตุพลัดลื่นตกหน้าผาม

หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าป่งโป๊งเหรอฮะแองจี้
ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนเขาแหลม
ซึ่งเอาจริงแล้วเขื่อนเขาแหลมอยู่ตรงไหน
รอยต่อระหว่างเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ด้านตะวันตกบริเวณหมู่สอง
อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั่นแหละ
ความคืบหน้าเราก็ได้มาตลอดว่านักท่องเที่ยวหาย
เราเราได้ยินมาสองสามวันแล้วว่าน่าจะพลาดตกหน้าผาน่าจะพลาด

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปทำการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวนะฮะ
ใช้เวลาเดินเท้าสี่ชั่วโมง
คุณคิดดูแล้วกันว่าสี่ชั่วโมงจะเดินด้วยความยากลำบาก
จนกระทั่งสี่ทุ่มสิบนาทียี่สิบสองนาฬิกาสิบนาทีคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมกู้ภัย
แพทย์พยาบาลกู้ชีพโรงพยาบาลสังขบุรีทหารแล้วก็อุทยานเขาแหลมเนี่ย
ได้เดินทางค้นหาจนพบนักท่องเที่ยวจำนวนห้าคน

เป็นชายสี่คนหญิงหนึ่งคนพบว่า นายนิพนธ์หรือตายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีอาการขาขวาเนี่ยท่อนล่างหักสมองบวม
แต่ในขณะเดียวกันยังไม่เสียชีวิตยังมีสติแล้วก็ยังสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการโรยตัวลงไปประถมพยาบาลเบื้องต้นนั่นแหละ
พร้อมกับน้ำอาหารเครื่องดื่มอย่างที่บอกกันบอกว่าก็เตรียมไว้
แต่ยังไม่สามารถนำตัวขึ้นมาจากร่องเหวได้
เนื่องจากเพราะอะไรร่องเหวมีความชันสูง

ช่วงเวลาดังกล่าวต้องยอมรับว่าตอนนี้ฝนมันกลับมาตกอีกแล้ว
ฝนกลับมาตกอย่างต่อเนื่องทำให้เฮลิคอปเตอร์
ไม่สามารถเดินทางเข้าไปในพื้นที่ไปรับผู้บาดเจ็บได้
แต่เบื้องต้นรู้แล้วว่าขาหักแล้วก็สมองน่าจะบวม
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เหลือเนี่ยปลอดภัยนะฮะ
ทุกคนอยู่ในความควบคุมของเจ้าหน้าที่

ล่าสุดวันนี้นะครับ
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรสีนะครับ
แล้วก็ได้รับแจ้งจากรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดยากกองกำลังสุรสี
เนี่ยแล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่ชุดช่วยเหลือเนี่ยในที่สุดตัดสินใจในการช่วยเหลือ
ด้วยการโรยเชือกตัวลงไปด้านล่างหุบ

แล้วก็ช่วยนายนิพนธ์ซึ่งหรือคุณตายเนี่ยอายุสี่สิบหกปีนะฮะ

แล้วก็เพื่อนที่คอยเฝ้าอีกสามคนได้อย่างปลอดภัยแล้ว

ซึ่งหน้าผาน้ำตกร้อยร้อยวาเนี่ย
มีความสูงบางคนถามว่าไอ้ความสูงของหน้าผาเนี่ย
มีความสูงจากหน้าผาประมาณสี่สิบฟุต

ก็ตึกชั้นหนึ่งก็ประมาณสามเมตร

กองกำลังสุรสีเนี่ยได้เคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บลงจากเขา

เพราะว่าโรงพยาบาลสังขบุรีก็ถือว่าใกล้สุด
ทางด้านกลุ่มเพื่อนของคุณนิพนธ์เนี่ยเขารอฟังข่าวอยู่ที่อุทยานเขาแหลม
เผยจะทราบว่าคุณนิพนธ์และเพื่อนที่เข้าป่าในครั้งนี้
ปกติแล้วเขาเป็นกลุ่มนักเดินป่าที่สำรวจป่าปิด

เขาเก่งอยู่แล้วผู้บาดเจ็บและเพื่อนทุกคนที่เข้าไปกันเนี่ย
ทุกคนเนี่ยรู้หมดนะรู้วิธีการเอาตัวรอดในป่า
เพราะเหมือนเขาชอบเป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้ว
ทุกคนชำนาญกับป่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทุกคนรู้รายละเอียดของป่าอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็จริงแล้วที่ให้รอกลุ่มเพื่อนที่เข้าไปข้างในก่อนเนี่ย
แล้วก็กลุ่มเพื่อนนั้นก็ให้ข้อมูลรายละเอียดด้วยกัน

เขาเป็นเหมือนนักอนุรักษ์ป่าด้วย

แต่มันลื่นจริงนะเพราะว่าพี่ผัดเพิ่งไปภูชีฟ้ามา

ไม่น่าเชื่อนะมันสไลด์ลื่นเหมือนกัน

ทางที่ทางเดินพี่ภูชีฟ้าต้องเดินขึ้น
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยบางทีคนยืนถ่ายรูปอะไม่ได้
ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกไม่ได้ไม่ได้สะเพรา
แต่มันลื่นลงไปเลยอะหล่นลงไปก็มีอย่างนี้

วันนี้มนุษย์เป็นมนุษย์มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ลุงป้าน้าอาพ่อแม่เราเป็นมนุษย์เซลฟี่
ซึ่ง คุณรู้ไหมเมื่อก่อนเขาบอกว่า

ทุกวันนี้พอกับอุบัติเหตุจากรถยนต์นะ

อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องท็อปหนุ่มหื่นที่ลวงสาวสิบเก้าลูกเซียนพระไปกักขังไว้นะฮะ
ก่อนที่จะชิงทรัพย์ด้วยข่มขืนด้วยเนี่ยนะคะ
เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้ค่ะ

แล้วก็ร่วมกันจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคือนายสาธดาบัวทอง
เขาเรียกกันพวกสื่อเรียกไอ้ท็อปเลยนะฮะ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดตลิ่งชัน
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
หรือโดยที่ผู้อื่นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายนวงเหนียวกักขังผู้อื่น
ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
โดยจับกลุ่มตัวได้ขณะที่หลบหนีไปกบดานที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี

การจับกลุ่มครั้งนี้เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเนี่ย
นายคนนี้ได้ชักชวนนางสาวแพลวนามสมมุติอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองนะฮะ
เป็นผู้เสียหายเป็นบุตรสาวของนักสะสมพระเครื่องชื่อดัง
ในจังหวัดปฐุมธานีรู้จักกันผ่านโปรแกรมแชทในเฟซบุ๊ก
ไปดื่มกินสุรากับด้วยกันที่สถานบันเทิงในสนตลิ่งชัน
พอเมาได้ที่พ่อคนนี้ก็พานางสาวแพลวเนี่ย
ขึ้นรถยนต์ไม่ทราบทะเบียนไปที่บ้านพักไม่ไกลจากสถานบันเทิงแห่งนั้นแหละค่ะ
กักขังเอาไว้อีกสองชั่วโมงต่อมาก็ย้อนกลับไปกระทำชำเลา
สำเร็จความไข้แล้วก็ไม่ปล่อยตัวนะฮะกักเอาไว้อีกแล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือ

ตรงนี้แหละที่เขาได้กล้องวงจรปิดขึ้นมานี่นะคะ
ยึดเงินไปได้เท่าไหร่รู้ไหมห้าร้อยบาทโอ้ยช่วงจริงเลยนะ
นางสาวแพลวใช้โอกาสนี้วิ่งหนี เออไป โอเค
ก็ไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีแล้วเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สนตลิ่งชัน
ตอนนี้นะฮะสนตลิ่งชันก็ตรวจสอบวงจรปิดก็เลยตาม
นี่แหละตามร่องรอยไปจนถึงที่นี่เลย
แก่งกระจานเลยนะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้
แล้วควบคุมเอาไว้แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตลิ่งชันยังควบคุมอยู่

ที่บ้านเขาเพราะตอนแรกก่อนที่เขาจะหนีไปเนี่ย ปรากฏไปที่บ้าน

บางครั้งเขาออกมานอกคุกก็ยังบอกเอออยากกลับเข้าไปในคุกเหมือนกัน
คือเขาไม่ได้ตื่นเต้นกับการที่เข้านอกออกใน

ด้วยความที่เฟซบุ๊คเขาจะลงภาพที่แบบหนึ่งหน้าตาเขาค่อนข้างจะ ดี น่า ดี
ผู้หญิงเข้านอกออกในเป็นว่าเล่น
แล้วมีแต่ผู้หญิงหน้าตาสวยทั้งนั้นเลยมาหาเขาเองถึงบ้านด้วย

จริงผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงวัยรุ่นเนี่ยมามาหาเขาถึงบ้าน
แล้วก็ถามจริงว่าเขาบอกว่าเหมือนกลัวไหมที่แบบเขาจะต้องติดคุก

อันนี้เขามีภาษาโดยนะว่าทำโดยกมลละสันเลยนะอย่างนี้
ก็ผู้หญิงอะส่วนใหญ่อะด้วยความที่เฟซบุ๊กเนี่ยมัน
ทุกวันนี้เห็นไหมล่ะแองจี้ยังแต่งรูปสู้ตายลองแองจี้ลองใส่รูปสิ
โอ้โหตายแต่งรูปใช้แอปพลิเคชันเดือนเดือนหนึ่งเงินเดือนหล่อน

เดี๋ยวแต่ในคนนี้ที่บอกว่าอยากเข้าคุกอะ
เขาให้การปฏิเสธหมดนะเขาจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
นำตัวไอ้ท็อปแล้วก็แม่มาสอบปากคำ
ผู้ต้องหาอย่างที่บอกว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วก็คือต้องชำนาญการแล้วเหมือนกัน
ก็รอให้ มีการพูดถึงในขั้นศาลเท่านั้น
จึงไม่มีการทำแผนประกอบการ
อย่างแรกปกติเนี่ยจะต้องมีการทำแผนประกอบการ

ขณะที่ผู้หญิงก็มายืนรอหน้าที่สืบสวนเลย
ผู้หญิงคนอื่นผู้หญิงใดของเขา

นางมีบริวารเป็นเพศหญิง

เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามผู้หญิงคนดังกล่าวบอกเพียงว่า

มาให้กำลังใจ ผู้หญิงเองก็ถ้าบอกเขาตอนนั้น
นักข่าวเขาไปสัมภาษณ์ไงกับคนข้างบ้าน
คนเขาบอกผู้หญิงเข้านอกออกในตลอด

ไม่ได้ข่มขืนเป็นการสมยอมทั้งสองฝ่าย

เหมือนกับเขามีเอฟซีของเขา

บางทีเราอ่านข่าวเนี่ย คุณคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเชื่อไหมเนี่ย
ใช่เรื่องจะไปตะโกนอะไรแบบนี้ไหม พี่เขามีผู้หญิงติดเขาเยอะ ผู้หญิง
ชอบเขาอะเยอะ แล้วก็ ทั้งหมด เจอ เจอเขาเนี่ยก็ตอนแรกเห็นปุ๊บคือเวลาที่ นำนำเสนอข่าวอะเห็นไหมเขาจะบอกว่าเป็นโจรหน้าตาดีบ้างล่ะเป็นคนที่แบบว่า จะเห็นแล้ววันนี้เราเพิ่งเห็นหน้าจริงๆ แต่มันไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี มีหน้าไหม มีหน้าไหมขอดูหน้าดิ อ่า เออไม่
ก็ไม่รู้อะ เห็นแต่เห็นแต่ข้างหลังแต่อย่างไรก็ตามไม่มีสิทธิ์จะหน้าตาดี
อันนี้เขาเป็นผู้หญิงมาติดใช่ป่ะ
วิ่งออกกำลังกายก็เลยลุกขึ้นไปวิ่งออกกำลังกาย

ประเทศนี่แหละค่ะไทยแลนด์นี่แหละ

อ่านให้ฟังนะคะเขาบอกว่านายสงการ

สงสารนะเออนายสงกาคำแสงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
ตกลงไปในทะเลแล้วก็ถูกดูดดูดอยู่นั่นแหละค่ะ

เขาก็เลยบอกว่าตะโกนตะโกนจนอาสาสมัครอะเนี่ย

ต้องไปเอาเขาเรียกว่าเอารถเอาลิฟต์ เพื่อนเพื่อนเพื่อน

เป็นอะอุ๊ย ตัวเลยอะ ดูดลงไปครึ่งตัวเลยเธอ โอ้ทรายทะเลมันดูดได้อย่างนี้ นี่โคลนนี่โคลนทรายไม่ดูดสิ นี่ที่โคลนอะ เพราะฉะนั้นพอดึงขึ้นมาได้เนี่ย
เขาก็บอกว่า ในที่เกิดเหตุเนี่ย พบอะไรบ้างรู้ไหม พบนะ โอ้ โหใช้เครื่องใหญ่ เลยนะบ้าง
รองเท้าขวดสุราแล้วก็โซดา

คงเห็นเป็นทางไกลนะ

เขาสะดุดเขาสะดุดวิ่งแล้วเขาสะดุด
เขาบอกว่าหลังจากที่สอบถามแล้ว

คุณปัญญาวงบุภาเนี่ยนะคะ

บอกว่าจริงแล้วตำแหน่งตรงนี้จุดตรงนี้ค่ะ

ตกลงไปบางทีก็มีสมอเร่เบเบ้ด้วย

ตายค่ะ ค่ะแล้วเหตุการณ์แบบเนี้ย เออสมอเร่เบเบ้นาง

เอ๊ะทำไมไม่ทำอะไรกั้นเนอะ กั้นไม่ได้เหรอ

เราก็ไม่นึกว่าจะสะดุดหยุดทันทีภายในแบบ

ตรงนี้มีคนชอบไปเที่ยวไปถ่ายรูปไป
แบบว่ามันมีตลาดท่าเรือพีอะไรอย่างนี้
แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเรือพีแล้วเวลาไปเดิน

เขาบอกในสคริปต์เหรอเขาเรียกว่า เขาบอกว่า
บางทีชอบไปยืนถ่ายรูปไงแล้วตกลงไประวังด้วย
เป็นห่วงเป็นห่วง

จริงถ้ามีน้ำไม่เป็นไรไงฮะ
เป็นเด็กอะ ถ้าเป็นเด็กอะช่วยไม่ทันอย่างเงี้ย วิ่งแล้วสะดุดลงไป จ้ะเพราะฉะนั้นก็ใครมีลูกมีหลานอะไรก็ระวังด้วย เดี๋ยวมาช่วงหน้านะคะผู้หญิงบางคนอยู่ดีๆก็มีพุงหุ่นดีนะ
แต่มีพุง เกิดอะไรขึ้นบางอย่างในท้องเขาซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับผู้หญิงหลายๆคนได้ ทำไมอะ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ ค่ะ เป็นไอ้นี่ใช่ไหม

ก็ม้าออนภาบอกกินแอปเปิ้ลเขียวไงเธอ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพบพี่ม้าที่กลับจากเกาหลีสดเลยนะคะ

เหรอสรุปเมื่อกี้คุณแต่งข่าว เองใช่ไหม เขาไป ได้เขาไปได้อากาศดี

เขาวิ่ง วิ่งจริงๆเขาเมา เขาวิ่ง

ของฉันมาก มีเรื่องนายแพทย์อรัญไตรไตรตานนท์โพสต์ข้อความ เฟซบุ๊ก ของเขานะคะ ผัดไทยเตือน
ของท่านฉันชื่อว่าเพจอรันไตตานนท์

โต๊ะทำงานของนายแพทย์เตือนสาวว่าที่แบบร่างกายแข็งแรงมีอะไรผิดปกติ
มันจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าห่วงขนมีหน้าท้องยืดออกมา
ไปลดความอ้วนต่างนานาจริงแล้ว
เป็นถุงน้ำถุงน้ำรังไข่เรียกว่าเดอร์โมคิสในท้องน้อย
เฉพาะผู้หญิงเฉพาะผู้หญิงในรังไข่
ผู้ป่วยรายหนึ่งเป็นสุภาพสตรีอายุสามสิบแปดเป็นนวดแผนไทย
คนนวดเขาบอกว่ามันมีลูกอะไรมันกิ้งไปกิ้งมาได้
ก็ตกใจไปพบแพทย์เขาก็เอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์ต่างนานา
สรุปมีถุงรังไข่ใหญ่เหมือนกันนะฮะสิบหกเซน
เป็นวงลีคล้ายไข่ไก่แล้วก็มีของเหลวภายในแยกเป็นสองชั้น
แบบกิ้งคลุกคลักอยู่ในช่องท้องเนี่ยตรงรังไข่เนี่ยนะ

อยู่ในนั้นอะรวมไขมันผิวหนังกระดูกฟันเส้นผม อยู่ในก้อนด้วยแล้วก็มีอะไรเนี่ยมีมีหนังห่อหุ้มเรียบร้อยเลยมีอะไรบ้างนะ ทำไม ทำไมมีกระดูก แล้วไป อยู่อย่างนั้นได้ไงอะทำไมอะ
น้ำหนักรวมนะกิโลครึ่งเนี่ยดูดิเห็นป่ะข้างในเหมือนเป็น
ฟันก็อยู่ในนี้เส้นผมก็อยู่ในนี้
เหมือนกับตอนน่าจะเป็นแฝดเขาไหมหรือว่ามันเกิดการ

ไม่มีชื่อไทยเพราะเป็นฝรั่งเป็นเนื้องอก
แล้วผมมันไปอยู่ได้ยังไง
เส้นผมกระดูกอยู่มีไขมันด้วยเหมือนของเขาสิเหมือนจะก่อเป็นคนขึ้นมา
แต่ว่ากระจัดกระจายไม่ได้ประกอบเป็นหน้าเป็นตัว
อยู่เป็นก้อนอย่างนี้แล้วกิโลกิโลสองขีดไม่ใช่น้อยนะ
เขาบอกว่าพบทุกช่วงอายุอยู่ในวัยเจริญพันธุ์อายุที่พบประมาณ สามสิบ ปี

ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่มีอาการอะไรเลยจะมาด้วยปวดท้องอะไรอย่างนี้
ว่ามีก้อนในช่องท้องพบได้ตั้งแต่๑๓๐เซนเลยนะฮะ
สามสิบเซนนี่ก็คือหนึ่งฟุตนะใช่ไหมหนึ่งไม้บรรทัศน์อะ
ผนังด้านในถุงน้ำเนี่ยมักมีส่วนนูนค่อนข้างแข็งท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนั่นแหละ
แล้วก็ภายในประกอบด้วยส่วนที่เป็นผิวหนังเป็นกระดูก
กระดูกอ่อนเส้นผมมีเนื้อเยื่อประสาทมีสารที่เป็นไขมัน

มันเป็นก้อนกลิ้งขุกขักอยู่ในถุง

บางทีก้อนก็ขึ้นมาที่ต่อมมดลูก

พอแตกก็ปวดท้องอันนี้หนัก ต้องผ่าตัดด้วยวิธีมาตรฐานเขาบอก

อย่าไปรอให้แบบอะไรมันดิ้นขุกๆขักๆแล้วค่อยไปตรวจ แต่ผู้หญิงจะกลัวตรวจภายในอะกลัวมันแบบว่า ประจำปีตรวจประจำปี ผู้ชายเองทุกวันนี้ก็บางคนบอกผู้หญิงเป็น
มะเร็งเต้านมผู้ชายเป็นมะเร็งอันทะสูงขึ้นนะฮะ
ใช่ เกิดจากอะไร ทุกวันนี้ไม่กินไงพี่อาหารทุกอย่าง คุณไม่ต้องไปถามอะไรเลยเขาบอกว่า แม้กระทั่งแม้กระทั่งการแพทย์อะ เปลี่ยนไป ชีวิตเปลี่ยนไป
เมื่อวานนี้การแพทย์พูดว่าไงรู้ป่ะ เมื่อก่อนเราเคยบอกว่าให้กินปลาเยอะ จ้ะ
ปลาเป็นสัตว์ที่ดีเขาบอกถึงเวลาที่การแพทย์จะต้องออกมาพูดใหม่แล้วนะ ว่า
เพราะว่าปลาที่เรากินเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนปลากระพงปลาอะไรก็แล้วแต่
ต่อให้วันนี้คุณเอาปลาเหล่านั้นไปต้มอะ
แต่สิ่งที่อาหารที่มันกินมาเท่าไหร่
เขาบอกถึงเวลาที่เราจะต้องมาคิดใหม่ทำใหม่ก็เลยเหมือนกันว่า

เมื่อก่อนก็ให้เราไม่อยากกินน้ำมันหมูให้ไปกินน้ำมันพืช
ตอนนี้แบบน้ำมันพืชอย่ากินเพราะมันมีแต่สาร
แต่เราทำกับข้าวเราใส่น้ำมันหมูเราใส่หมูสามชั้นนะ

ต้องกินอะไรที่มันผ่านการกระบวนการทำให้
กระบวนการที่แบบว่า สารกันบูดอะไรพวกนี้ต้องละทิ้ง

ก็กุ้งกุ้งฟาร์มฉันกินแล้วก็แพ้
นี่ไปกินกุ้งธรรมชาติได้ที่ไหน
แต่เราก็ตอนนี้เรากำลังเรากำลังลุ้นกันว่าอะไรรู้ไหม

หมอไทยรู้สึกว่าถ้าสมมุติทำสำเร็จจะต้องเป็นแบบได้รับรางวัลโนเบลอะไรอย่างนี้แหละ
ว่าหมอไทยคิดยาสู้กับมะเร็งได้แล้ว

มนุษย์โลกก็ต้องแบบว่าอายุยืนเป็น๑๕๐ปีนะแน่น

แมงกะพรุนแต่แมงกะพรุน ทำไมเธอมาพูดถึงแมงกะพรุนให้ฉันฟังอีกแล้วล่ะ

เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแกล้งตาย
แล้วไปเอาเงินประกันใช่ไหมล่ะเอาเงินประกัน

เหตุที่น่าสลดก็เกิดจากว่าสามีเนี่ยนะคะหลบหนีหนี้หนี้ที่กู้จากพวกออนไลน์อะค่ะ

แสนหยวนเท่าไหร่ห้าเอาห้าคูณ แล้วก็
ซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลปรากฏว่า สุดท้ายเนี่ยนะคะก็คิดว่าเอ๊ะ
ถ้าเราตายไปเนี่ยเราจะได้เงินชดเชยประมาณหนึ่งล้านอยู่
ลูกให้เมีย อ่าไม่รู้ล่ะให้ใคร
ก็ต้องทำทีว่าตายใช่ไหมใช่เขาก็เลยทำยังไงดี
ก็เลยสร้างเรื่องว่าเนี่ยมีอุบัติเหตุมีรถชนก่อน
พอมีรถชนแล้วก็รถตกลงไปอะไรอย่างนี้
หาศพไม่เจอ หาไม่เจอปรากฏว่าก็เป็นเหตุอย่างนี้เสร็จ
สร้างเรื่องสร้างราวแกล้งตายที่จะเอาเงินประกัน
ปรากฏว่าทุกคนก็คิดว่าเขาตายรวมทั้งภรรยาด้วย
ภรรยาก็เสียอกเสียใจมากว่าสามีเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยทำยังไงดีจูงลูกไปที่สระน้ำ
กระโดด กระโดดแต่ที่มันที่มันรู้สึกไม่ดีก็คือว่า
ตอนที่พบศพเนี่ยลูกคุณแม่น่ะมัด ลูกไว้ด้วยกันน่ะ
ให้ตายแน่ ฆ่าลูกนั่นแหละ มัดติดกันมัดรวมกัน ลูกกี่คน ลูกสองคนตายหมดเลย ตายหมดเลย
ลูกไว้ก่อนนะคะแล้วก็ตัวเองแล้วก็นั่นแหละพากันกระโดดไป
ยังไงก็คือไม่รอด ตายหมดเลยสามคน แล้วก็เลยตายหมดเลยสามคน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเธอก็แบบแล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะคะก็เขียนระบายความในใจตัวเองเนี่ย
นอกจากจะอธิบายความรู้สึกที่รักสามีตัวเองอย่างมากแล้วเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ไม่ได้กดดันคือคิดถึงนั่นแหละค่ะกดดันจากครอบครัวสามี
แล้วก็บอกกับลูกทั้งสองคนว่า แบบเหมือนกับ เหมือนเหมือนชักจูงลูกด้วย
เหมือนแบบไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็กเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ
เด็กกี่ขวบก็ไม่รู้นะ ไม่ได้บอกว่ากี่ขวบแต่ว่า
เขาบอกว่าทุกคนไปเจอก็คิดว่าเธอมีปัญหาทางจิตด้วย
ภายหลังนายเหอผู้เป็นสามีก็ปรากฏตัวออกมา
คุกเขาร่ำไห้แล้วก็สารภาพความผิดนะคะ

ว่าทำให้เสียทรัพย์โดยเจตนา

เงินประกันก็ไม่เหลือลูกเมียก็ไม่เหลือ

การสืบสวนพิจารณาคดีต่อไป
แย่จังเลยอะเพราะว่าลูกเมียไปด้วยเนี่ยก็หมดละอืม
ไม่เหลือเลยเมื่อกี้มีคนส่งมาข่าวของคุณเหมียว
เขาเคยไปผ่ามาด้วยแล้วก็ต้องตัดรังไข่ออกไปด้วยข้าง หนึ่งอุ้ย

แต่จริงถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในวัยเจริญพันธุ์แล้วอะ
ตัดก็ได้นะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะ

ก็ไม่ต้องแต่ว่ามันจะมีฮอร์โมนบางอย่างที่ยังต้องแบบใช้
บ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวบ้าๆบอๆอย่างนี้หรอ ยัง

บอไหม จะแมนแมน
จะแบบมือไม้จะเป็นแมนหน่อยเพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงมันหายไป ใช่
เราไปกันต่อเมื่อกี้ที่จากประเทศจีน

ไหว้ตลอดเวลาถ้าคนจีนก็จะเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าสมมุติปลามันหมุนเร็ว

อันนี้เกิดขึ้นที่เมืองเจอเจียซิง

เรื่องของเรื่องพนักงานหญิงคนหนึ่ง
ห้างสรรพสินค้าอู่เยพลาซ่า

คุณดูนะฮะตกลงไปในแท้งเลี้ยงฉลาม
ในช่วงเวลาที่ฉลามมารู้ว่า

แต่ในที่สุดยังดีที่ทุกคนยังมีคนช่วยเหลืออยู่เยอะ
ดูสิตกลงไปดูสิ
กระโดดข้ามไปอีกฝั่งนึง
แล้วฉลามมันเป็นช่วงเวลาที่มันกินอยู่

เดินบนทางเดินเหนือแท้งเลี้ยงฉลาม
เลมอนเนี่ยสองตัวก่อนที่จะสะดุดล้มลงไปในน้ำ
จากนั้นพนักงานคนอื่นเห็นปุ๊บก็เลยมาช่วยกันนะฮะ
หลังจากที่โฆษกของห้างระบุพนักงานหญิงคนนี้กำลังรีบไปประชุมต่อ
จึงใช้เส้นทางดังกล่าวเป็นทางรัฐ
แต่กลับมาสะดุดฝาปิดแท้ง
ก็ถูกเปิดออกเพื่อเตรียมให้อาหาร
คือมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องให้อาหารปลาฉลามก่อน
มันเคยปิดนางก็คิดว่ามันเคยมาเปิดอยู่นาง

นี่ที่วงไว้คือฉลามมันอยู่ข้างล่างนั่นแหละ

คือตามถ้าสมมุติคุณไปตามห้างของประเทศจีนตอนนี้

มันหยุดว่า มันต้องเคลื่อนตลอด

เคยถามเขาว่าทำไมต้องเอาปลาฉลามเขาบอกว่ามันเป็นห่วงจุ้ย
มันเป็นห่วงจุ้ยของประเทศเขาเธอไปเธอเจอไหมล่ะเป็นตู้ปลาฉลามใหญ่ๆเห็นไหมล่ะแองจี้

ก็ไม่ได้ไปไปสี่ห้าครั้งก็ฮ่องกงก็เริ่มมีแล้ว
ปลาฉลามภาษาจีนเรียกอะไรเนาะ ฉลามอะ

คิดยังไงถามว่าภาษาจีน สนใจไงใครรู้ใครรู้ส่งมาหน่อย

ไม่ท้อง อ้าว เขาบอกว่าท้อง แต่งงานแล้วเหรอ

จะไม่ท้อง ท้องไหมอ้าว เขาถามว่าโบวี่ท้องไหม
วันนี้เขาบอกว่าทุกคนมามาจับผิดว่าโบวี่ท้อง
แต่ที่นางหายไปนางไปปฏิบัติธรรม
เรื่องนี้เกิดจากอีจิ๊บปอกฉัดคนเดียวนั่นแหละ

จริง เดี๋ยวกลับมา
คือเขาก็อยู่กับแฟนของเขามาก็สักระยะหนึ่งแล้ว
ว่าเหมือนเหมือน อะไรอย่างเงี้ยเหมือน จะแต่งไหม

เหมือนมีว่าแสดงความยินดีกันอะไรนัก นี่ไง นี่ไงเหนียงโอมอีอีอีนี่ไงยายจิ๊บปกฉัตรไงเอ๊ะยังไง แล้วก็มีการตอบไปท้องค่ะ ลาย แล้วลายมันหลุดออกมาได้ อืมเลยรีบท้องค่ะเลยรีบ ก็เลยกลายเป็นแบบที่ฮือฮาว่าสรุปแล้ว เพื่อนสนิทจิ๊บปกฉัตรได้โพสอ๋อเหรอ นี่ไง อันนี้คือลายเหรอ ลายหลุด เลยรีบ ต์ภาพของโบวี่อัฐมากับแฟน
คนก็เลยไปตีความว่าหลังจากที่มีข่าวออกมาเนี่ยสาวโบวิทำไมเงียบ

ปกติถ้าสมมุติไม่ได้ท้องก็จะต้องแบบว่าเอ้ย

จิ๊บอะนึกออกไหม จริงจิ๊บมันสติน้อย
คือเรื่องของเรื่องก็ไม่มีการตอบโต้

ซื่อดี ซื่อหรือง้อ คุณแม่ด่าเขาคือแม่อยากคุณแม่อยากกินผัวเขาหรือเปล่า คนไหนผั

เมื่อก่อนมันก็ชอบธอมดีอยู่แล้วอยู่ดีมาชอบผู้ชายทำไม

ฝรั่งคนนึงเจอที่เวิร์คพอยต์ เนาะล่าสุด ก็

เงียบออกไปจากโซเชียลเลย
ยิ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยสรุปแล้วนางน่าจะท้อง

วี่ได้เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกหลังจากที่มีข่าว
มาด้วยการโพสต์ภาพตัวเองนุ่งขาวห่มขาว
ปฏิบัติธรรมพร้อมแคปชั่นว่าใช้ชีวิตมาสามสิบปี
พบเจอแต่เรื่องความวุ่นวายและความทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันหยุด

ทั้งที่รู้ว่าตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเดียว
ก็ยังหยุดวิ่งไม่ได้ เนาะ
ก็มันยังหายใจมันก็ยังต้องวิ่งอยู่เนาะ เราจะหยุดไหมล่ะ
แล้วก็ในที่สุดก่อนที่จะสายเกินไปก็พบกับความสุขที่แท้จริง
เป็นความสงบระงับจากข้างในโดยการไม่ต้องไปพึ่งข้าวของ
หรือเงินทองใดทุกเกิดที่ใจดับที่ใจ
เพิ่งออกจากคอร์สปฏิบัติธรรมค่ะนางว่า
หลายคนก็รอคำตอบว่าหนึ่งนางจะแต่งงานหรือเปล่า
สองสรุปว่าเตรียมเป็นแม่คนหรือเล่นกันแบบเพื่อนกันเอง
แล้วยังไง ยังไม่สรุป เมากัน ก็ อันนี้เขา เป็นรายงานข่าวกัน ก็ยังไม่มีใครพูดอะ
แต่บางคนก็บอกว่านางจะแต่งแล้วจริง
นี่แฟนเหรอ แต่อยู่แต่ถ้าแต่งก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาคบกันมานานนะ แฟนยังเด็กอยู่เลย ใครนอน แฟนจิ๊บเออแฟน

สิบกว่าแล้ว อุ้ยแต่นางดูเด็กเนอะ

เมื่อก่อนผู้ชายก็เล่นละครอย่างนี้นะเธอเนาะ

ก็จะนอนสองทุ่มแล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อบ้านซื้อรถกันล่ะ

ก็ด่าคุณแม่เนี่ยว่าคุณแม่ไม่มีสิทธิ์เจอแบบนี้

เขาพูดให้ฉันฟังเฉยอีบ้า ตีกันแล้ว

ไม่ใช่กัญชัยแล้วทุกวันนี้
เขาไม่ได้สื่อเขาพูดว่านางนั่งสมาธินางปฏิ

พญานาคนะเธอก็ฉันเคยเล่าให้เธอฟังไง เออ อุ้ย ไปถึง
ขั้นนั้นแล้ว แล้วบ้านนางเสร็จหรือยัง อ้าว ก็เสร็จแล้วใกล้ๆแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมเพราะว่ามีผู้ชายเมื่อก่อนเนี่ยโบวี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ผู้ชายอะ จะ ผู้ชายจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้นางเยอะสุด ตาม เยอะ อื

วันดีคืนดีนางจะทำบุญ
นางก็เลยเอาขนของผู้ชายที่ผู้ชายซื้อให้นาง

เอ้าใบนั้นกูเคยซื้อไปจีบเขานี่ว่ะ

นางบอกผู้ชายพวกนั้นจะได้มีดวงตาเห็นธรรม

เดี๋ยวมาดูอีกคนนึงหรูหรามากตอนนี้คือวุ้นเส้น
เปิดคอนโดสามสิบล้านให้เพื่อนซี
ในวันขึ้นบ้านใหม่ไปดูภาพกันนะฮะ

ตัดสินใจซื้อคอนโดหรูย่านสาทรว้ายสองร้อย ห้าสิบต สาทร

หากมีการซื้อขายเกิดขึ้นอันนี้ก็ ถูกนะ คะ อือ หือ
ล่าสุดนี้ได้เปิดคอนโดรับบรรดาเพื่อนซี
อย่างเมพิชชนาธิโมมนชนกพิมพ์ดาวพิมพ์ทอง

โอ้โหนี่มันทางเข้าโรงแรมแล้ว
แบบสาธรณ์หรูทุกแท่งอะตึก

ให้ไปเถอะ เออนางก็ แต่ฉันก็อยู่คอนโดนะอยู่บ้านไม่ได้

ปิดประตูแล้วเข้าออกทั้งคืนเดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
ปิดประตูบ้านไม่ได้ จริงๆเมาเมื่อก่อน
กี่ตารางเมตรคุณนายซื้อไว้กี่ตารางเมตรนางซื้อไว้นานแล้วนี่ใช่ไหม
กี่ปีแล้ว ซื้อหลังใหญ่อยู่ โอ้โหซื้อตั้งแต่ เออแต่แต่แต่
ก่อนนะแต่งงานนะอยู่บ้าน แต่งงานด้วย
อยู่บ้านแม่สามีนะบ้านเขามีประตูนะฉันอึดอัดมาก
เพราะฉันเข้าออกทั้งคืนเลยก็รู้ว่าตัวเองนี่ก็คอนโด
ก็คอนโดก็อยู่คนเดียวมันเข้าออกสะดวกคอนโด
เอาแล้วข่าวเต้ยพงศกร ไม่เผื่อคุณผู้ชมอยากรู้ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องอ่านแล้วฉันให้เธอเล่าเรื่องคอนโด ไม่อยาก
ช่วงหน้ามาดูหุ่นพี่ตาย เดี๋ยวถ้าเล่าเรื่องพี่ต่ายช่วงหน้า อ่าโอเค อึกอะจะอ่านได้ไหมเนี่ย ข่าวของคุณคุณสะอึกข่านครับอ้าวคุณจะอ่านข่าว
พงศกรหรือต่ายเพ็ญพัก เจ้าต่ายเพ็ญพัก ทำไมอะ อ่านพี่ต่ายดีกว่า ใกล้ตัวกว่า เอาอายุเขาเกินไปกว่าเรานิดเดียว
คุณตายเพ็ญพักค่ะนุ่งวันพีชสีเจ็บ
ตอนนี้หุ่นเสียมากในวัย ห้าสิบเจ็ด ของนาง

แต่นางออกกำลังตลอด ออกกำลังด้วยการทำสวนที่บ้าน

เป็นไงล่ะ พี่ต่ายเท่าไหร่แล้วปีนี้พี่เหมียว ห้าเจ็ด เกิด

เพราะว่านางแบบรุ่นใหญ่คุณตายเพ็ญพัก
เจ้าของฉายาสาว สองพัน ปี

หน้าตารูปร่างฝีมือทางการแสดงดีแล้ว

ชุดนี้ นี่สีเจ็บไหมล่ะยู

แล้วถ่ายชุดว่ายน้ำสุดแซ่บนะคะ
ไปพักผ่อนหย่อนใจที่แซนโตรินี

พร้อมโพสต์ท่าเต็มมาให้ดูนะ

ก็เข้าไปบอกคอมเมนต์รูปร่างของพี่ตายว่า

รู้ป่ะพี่ตายแปลงฟันล้างหน้ายังไง

อย่างนี้ คือแปลว่าอะไร

ลอดใช่ล้างหน้าก็ จริงนี่ไม่ได้

จะแปลงอย่างนี้ใช่ไหม แต่พี่ตายจะ เออเรายืนปกติ

ทำอีกทีนี้จะถ่ายไว้ฟ้องพี่ตาย

นี่ไงตื่นเช้ามาแต่

เขาเล่าให้ฟังหรือบางทีนะนางล้างหน้านางก็จะอย่างนี้

คุณแม่ทำให้ดูเลยว่าวิธีแล้วใส่
ต่อไปข่าวต่อไปตื่นเต้นมากไม่ฟัง

ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงมีผู้ชายคนหนึ่งเขาฝากข้อความหามดดำ

มีอดีตต่อกันเธอไปทำอะไรไว้
เขาส่งข้อความมาไปชมค่ะ

เป็นแฟนรายการนะครับติดตามชมเป็นประจำนะครับ

ผมเป็นแฟนรายการคุณทุกๆรายการเลยนะ
อยากจะบอกว่าชื่นชมมากนะครับผม

ครับผม แล้วก็พี่มดดำแบบ
ตอนนี้เขาโสดอยู่นะครับพี่หนุ่ม คนอย่างเขาเนี่ยเหมาะจะมีใครมาจีบไหมคะ

จริงแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า

มีคนเข้ามาหาในชีวิตเยอะตั้งแต่พี่รู้จัก

ผมเพิ่งทราบข่าวว่าเป็นลูกสาวแล้วก็ชื่อวีจิแปลแปลว่า

ผมเองก็ยังนึกเสียดายเลยว่าอยากจะให้ป๋าอยู่ต่ออีกสักปีหนึ่ง
จะได้มีโอกาสอุ้มหลานครับผม
แล้วตรงนี้บำรุงดูแลยังไงบ้างพี่?
ดูแลยังไงก็ดูแลตามที่ที่ควรจะต้องดูแลครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ

อยากให้แจ่มใส ในแต่ละวันก็มีความสุข
สรุปได้ลูกสาว ได้ลูกสาว ลูกสาว อุ้ยต้องสวยนะต้องสวยนะ

นางมาทำอะไรโพลิพัสรายการอะไร ก็พาเมียมาด้วย

สามแซ่บ อ๋อเหรอวันนี้เหรอ
ไปอัดไปอัดก็เจอพี่ม้าสิ คุณพ่อเลย

ริบมีลูกก็เหรอ มีแล้วลูกโตแล้ว

พี่หนุ่มก็คิดถึงคุณมดดำมาก

มึงตัวเสี่ยมเลวแล้วไปชวนเขามาพูด

ก็หลบเขาแล้วหนูหลบเขาแล้วเขามาเรียกหนูแองจี้มานี่ก่อน
หนูก็อุ๊ยตายแล้วตายแล้วฉันอ่านข่าวอะไรไปบ้างน่ากลัวจังเลย
อ๋อทั้งหมดทั้งมวลพี่พี่หนุ่มค่ะพี่มดเขาอ่านคนเดียวเลยค่ะ
ตบปากให้เขามีลูกแล้วจริงไหมล่ะ
เขาบอกเขาดูทุกวันเลยดูรายการเราทุกวัน
ตรงนี้ก็ดูอยู่เนี่ย ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ไม่มาอีกสักวันหนึ่งหรอก ไม่มาพี่มาให้แม่มา
โอเคพรุ่งนี้กลับมาเจอพี่ม้าด้วยนะฮะไปกันก่อนครับสวัสดี ฮะ สวัสดี ค่ะ